ทุกย่างก้าวคือการเรียนรู้และเปิดโลกทัศน์สิ่งใหม่
ช่วยต่อยอดอาณาจักรอมตะกรุ๊ปให้เฟื่องฟู
มันมีอะไรที่เมื่อเปรียบเทียบกับความคุ้นเคยเคยชิน

มันมีอะไรที่ต่างกับเราตั้งเยอะนะไอ้นั้น

มาปรับใช้ในบ้านในเมืองเรา
ประสบการณ์ทั้งหมดถูกถ่ายทอดผ่านงานเขียน เป็นตำราธุรกิจชิ้นเอก
ร่วมถอดสูตร มหาเศรษฐีแสนล้าน วิกรมกรมดิษฐ์ เจ้าพ่อนิคมอุตสาหกรรม
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอมตะกรุ๊ป